สวัสดีครับถึงเวลาตรวจสอบสภาพอากาศนะครับ
ในช่วงของจับตาเตือนภัยกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับ
วันนี้ตลอดทั้งวันถือว่าเป็นวันที่หลายจุดหลายพื้นที่
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนกลางของประเทศไทยนะครับ
ต้องเจอกับความแปรปวนสภาพอากาศท้องฟ้าอึมครึม
มีฝนตกเป็นระยะระยะแน่นอนครับเป็นผลพวงจากพายุที่มีชื่อว่าเกียโรกีนะครับ
เมื่อวานนี้พายุลูกนี้ได้เคลื่อนที่ขึ้นฝั่งนะครับ
ในบริเวณประเทศเวียดนามต่อเนื่องเข้าสู่กัมพูชา
แล้วก็ค่อยสลายตัวกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงวันนี้
ยังคงมีทิศทางเคลื่อนที่ต่อไปนะครับทางทิศตะวันตกอย่างช้า
วันนี้เองเนี่ยนะครับเคลื่อนที่ปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกนะครับ
แล้วก็วันพรุ่งนี้นะครับก็จะเขยิบไปในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกของตอนกลางนะครับ
แน่นอนครับเส้นทางนี้เองก็จะเป็นเส้นทางที่จะได้รับผลกระทบจากพายุลูกนี้นะครับ
แต่ก็ถือว่าไม่รุนแรงมากนะครับเพราะว่าหลังจากขึ้นฝั่งก็อ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่อง
และที่สำคัญครับมีปัจจัยที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือลมหนาวจากประเทศจีนพัดมาแรงเลยทีเดียวนะครับ
ลมหนาวเหล่านี้เองก็ค่อยมาดูดกลืนความชื้นที่หอบมาพร้อมกับพายุลูกนี้
จึงทำให้ลักษณะของฝนที่ตกนั้นเป็นฝนปล่อยเท่านั้นนะครับ
ส่วนฝนฟ้าขนองที่เจอกันก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับก็เป็นผลพวงมาจากการที่ลมหนาวเข้ามาเจอกับความชื้นที่ปกกลุ่มอยู่ในพื้นที่อยู่แต่เดิมนะครับ
ช่วงแรกก็จะทำให้เกิดลักษณะของฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปฝนจะลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนภาคเหนือภาคอีสานก็จะได้สัมผัสอากาศหนาวลมเย็น
ส่วนบริเวณตอนกลางหลังจากหมดพายุลูกนี้อากาศก็จะเย็นลงนะครับ
ตอนล่างแถวบริเวณจังหวัดประจวบคิริขันก็จะเป็นกลุ่มฝนซึ่งเป็นขอบของลมหนาวนะครับ
แผ่มาถึงก็จะกวาดเอาฝนจากบริเวณทางตอนบนต้อนลงมาด้านล่างนะครับ
ก็จะไปปกคลุมในบริเวณพื้นที่จังหวัดประจวบคิริขันธ์จังหวัดชุมพรส่วนฝั่งอันดามันก็แถวบริเวณจังหวัดภูเก็ตพังงานะครับ
อาจจะมีฝนตกอยู่บ้างเล็กน้อยแต่ก็ไม่หนักมากนะครับ
ส่วนช่วงประมาณเที่ยงครับในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนภาคเหนือ
ตอนบนของจังหวัดเชียงรายแม่ห้องศรอาจจะมีฝนตกอยู่หน่อยหนึ่งนะครับ
ส่วนตอนล่างยังคงมีฝนตกเป็นระยะนะครับในบริเวณพื้นที่จังหวัดพังงากระบี่นะครับ
รวมไปถึงในบริเวณจังหวัดประจวบคิริขันนี่คือตอนบ่ายครับ
สังเกตว่าภาพรวมฝนตอนบนถึงตอนกลางลดลงนะครับ
หลังจากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปส่วนตอนล่างฝนก็จะตกเป็นระยะ
ระยะและอาจจะต้องระวังหน่อยนะครับโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทย
จุดที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงเป็นพิเศษ
นี่คือภาพรวมของจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้ครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ